พาไปดูเรื่องราวความน่ารักความประทับใจของหนุ่มคนนี้หน่อย
ใช้คำนี้เลยนะ ใจพี่อะหล่อมาก ยังไง

คือต้องชื่นชมความใจหล่อของคุณพี่เสื้อขาวอะ
เขาช่วยอุ้มคุณยายที่พยายามจะข้ามถนนค่ะ
แล้วคุณพี่เสื้อสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ คอยดูรถโบกรถให้
ซึ่งรถทุกคันให้ความร่วมมือนะคะหยุดจอดให้หมดเลย
แล้วก็เลยเกิดภาพนี้ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นภาพแห่งความประทับใจ
สำหรับคนที่พบเห็นถึงขั้นว่าต้องถ่ายเก็บเอาไว้เลยอะ คือเรื่องราวนี้ถูกโพสต์ลงในแอปพลิเคชัน เออ
ติ๊กต๊อกของผู้ใช้รายหนึ่งเขาก็ระบุข้อความเอาไว้คุณผู้ชมบอกว่า
ใจพี่หล่อมากหล่อทั้งสองคนเลยทั้งพี่เสื้อขาวกับคุณลุงเสื้อสีน้ำเงิน
ยายแก่คนนี้ค่ะเดินไม่ได้แต่ยายอาจจะข้ามถนน
พี่เสื้อขาวเขาเห็นน่ะ ลงจากรถเลยวิ่งมา ครับ
อุ้มคุณยายข้ามฝั่งไปแบบนี้ สุดยอดคุณผู้ชมมาเล่าสู่กันฟังนะคะ อืม
สำหรับความมีน้ำใจของผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ใช่ว่าคนใช้รถใช้ถนน
แต่ว่าคุณเห็นไหมว่าน้ำใจบนท้องถนนเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาเหมือนกัน
แล้วมันก็ก่อให้เกิดภาพความประทับใจแบบนี้ด้วยนะคะ